เอาคุณผู้ชมไม่แน่ใจจริงที่บางละมุงชนบุรีใครดูอยู่
ที่นั่นมีสงครามเหรอคะหรือว่ายังไง
เขาบอกเสียงระเบิดดังสนั่นทั้งคืนเลย
เสียงมีดเสียงเคาะไม้เสียงระเบิดปิงปองเสียงดอกไม้ไฟ
เกิดอะไรขึ้นที่บางละมุงกันแน่
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
คุณตำรวจอยู่ที่ไหนคุณตำรวจช่วยมาดูที
ชาวบ้านแถวนี้ไม่รู้จะอยู่กันยังไงไม่รู้จะนอนกันยังไงไหว

นี่ค่ะชาวบ้านบอกโอ้โหจะยังไงเนี่ยวัยรุ่นเป็นสิบ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ซอยเขาน้อยที่อำเภอบังละมุง
อาวุธครบมือมีดก็มีไม้ก็มี
วิ่งไล่ไปมาแบบสนุกละมั้ง

บางช่วงปลาระเบิดปิงปองดังสนั่นกันทั่วบริเวณเลยนะคะ
ทีนี้ได้ข้อมูลจากพนักงานรักษาความปลอดภัยบอกว่าคือมันมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักสิบคนได้
มีอาวุธครบมือมาที่ตรงนี้เขาเปิดฉากด้วยกัน
พลุแบบที่มันพุ่งขึ้นนะคะแล้วเขาชี้เข้ามาทางด้านในอะ
สักพักก็เสียงระเบิดปุ้งปั้งปุ้งปั้งเป็นระเบิดปิงปอง

ก่อนหน้านี้นี่อยากให้ดูกระจกป้อมยามมากเลย

แล้วกระสุนมันฉลบเนี่ยเข้าป้อมยามมารอบนึงแล้วอะ
ดีนะตอนนั้นไม่มีใครตายอะ ตอนตอนหัวค่ำก็มีตรงนั้นก็หลายคนนะ มีผู้หญิงมาแต่มาเบิ้ล
เสียงดังไงคันใหญ่ แต่มันเฝ้าอยู่หลายคืนแล้วสามสี่คืนแล้วมันมา มีดไม้ ระเบิดปิงปองไอ้ปลาตูมตูมแล้วระเบิดปิงปองเนี่ย ที่น้าเห็น มีดกับ

อยากฝากถึงสพนปลือแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย
ตรวจสอบและจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้ได้ด้วยได้ไหม
เพราะในอนาคตกลัวว่ามันจะไม่จบแค่มีดกับไม้และระเบิดปิงปอง

ไปเข้าบ้านใครเขาแล้วใครเขาเจ็บใครเขาตาย

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอ้างเหตุผลอะไรนะฮะ

แต่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามฟังไม่ขึ้นนะครับไม่ควรทำ